ไปดูราคาของเนื้อสัตว์นะคะหมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม

กาดขาววันนี้อยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ผักบุ้งจีน ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทย หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนพริกจินดาแดงอยู่ที่หกสิบบาทต่อกิโลกรัมจ้า